ตะลึงกลุ่มกลุ่มแสดงว่าไม่ได้มาลำเดียว

ยังไงล่ะขอนแก่นเนี่ยเป็นฮับแล้วไง

คราวนี้ท่านผอผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบอกเจอสี่ลำครับ
ในขณะที่ เมฆเคลื่อนผ่าน มีวัตถุบางอย่าง
มึงไม่เคลื่อนไปกับเมฆเลย
เราซอมคุณอยู่นะในขณะที่คุณซอมเรา

มึงรู้ตัวแล้วใช่ไหม
อย่างน้อยก็เป็นหลักฐานยืนยันว่า เราไม่ได้อยู่ในโลก เพียงลำพัง

อันนี้ใหญ่สุดหนึ่ง มันนิ่งมากเลยนะ
นิ่งมากแล้วเมื่อกี้ที่วงวงแดงอะหนึ่ง สอง สามอีกสามรวมกันสองวง น้ำมัน

ไม่เขาอาจจะลอยลำสำรวจโลกอยู่

นี่คือคลิปที่นายสุประโชคกุศลวัฒน์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแท่น
อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นถ่ายไว้ได้
ท่านเห็นท่านเชื่อว่าเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว
ตรงนี้คือพื้นที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
แล้วค่อยค่อยจางหายไป
เจ้าของคลิปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่า ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับท่านมาประชุมที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบน
กุฎเพียขอมนะที่อำเภอชนบท
เนี่ยเหม่อมองฟ้าเหม่อมองฟ้ากันไปเห็นวัตถุประหลาด
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
แล้วหลังจากนั้นมันก็ปรากฏตัวให้เห็นเป็นบุญตานะครับ
อีกสามลำท่านเอามือทาบอกเลยเมื่อกี้ มาถ่ายไว้เพื่อเป็นการยืนยันว่าผมไม่ได้ว่าผมเห็นกับตายืนอยู่นี้มา สี่ห้า นาทีแล้วตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าน่าจะใช่ ยู เอฟ โอ แน่นอน แล้วสิ่งที่ทำให้ผมยืนยันได้ชัดเจนก็คือ ยานอีกสามลำของเพื่อนเขาเข้ามาในเฟรมพอดี ในขณะที่เขารู้
แล้วว่าโดนเราถ่ายถ่ายไว้ได้

แล้วไอ้เมฆฝนอะไรต่าง

แล้วฟ้าเหมือนฟ้าฝาหลังฝนเปิดเลย

ในเวลาแค่เสี้ยวอึดใจ
ท่านเชื่อยันรูขุมขนเลยนะนี่ฮะนี่ครับท่านบอกว่าพอพวกเขารู้ว่าท่านกำลังถ่ายอยู่
ครับพวกเขาก็ได้สลายตัวบินหนีไปนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
นะครับท่านผอบอกอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
คือคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ
เพราะยูเอฟโอเนี่ยคือเขาคงไม่อยากให้ใครเห็นหรอกมั้ง
ครับอ่าซึ่งการเจอยูเอฟโอครั้งนี้เอาล่ะ ทำไมอะ
ไม่ใช่ครั้งแรก หลายสิบปีก่อนช่วงที่ท่านทำงานนะครับ
เคยเห็นลำแสง เคยเห็นลำแสงปริศนา

ไม่ได้มีกล้องที่ถ่ายยุบหยิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

เชื่อแน่ หกโมงห้าสิบสองอาจารย์ออสตื่นยังอะคะ
อาจารย์ทักทักมาเป็นเพื่อนพี่ในเฟซบุ๊คขอบคุณอาจารย์มาก

ใช่อยากรู้ว่ามันจะไม่ใช่แบบยอดเขาอะไรที่แบบ
เมฆไปบังหรืออะไรใช่ไหม
เรื่องนี้ก็ต้องพิสูจน์กันต่อนะคะ